ครับวันนี้มีการแถลงข่าวที่กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
เกี่ยวกับกรณีการเสียชีวิตในโรงเรียนเตรียมทหารของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์
ตัญญาการหรือว่าน้องเมย์นะครับ
ผู้ที่ทำหน้าที่ในการแถลงข่าวก็คือพลอากาศเอกชวรัฐมารุ่งเรือง
ท่านเป็นรองเสนาธิการทหารของกองบัญชาการกองทัพไทย
เป็นประธานคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีการเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารภัคพงศ์นะครับ
ก็มาแถลงพร้อมกับคณะกรรมการ
คณะกรรมการเนี่ยเป็นนายทหารสิบเอ็ดนายนะครับ
เริ่มต้นด้วยการระบุถึงรายละเอียดในการตรวจสอบการเสียชีวิตเรื่องนี้นะครับ
โดยบอกว่าคณะกรรมการใช้เวลาทั้งหมดสิบสี่วัน
ในการค้นหาข้อมูลแบบรอบด้าน
โดยเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ในแต่ละห่วงเวลามาสอบปากคำทั้งหมด สี่สิบสอง คน
คนเนี่ยแบ่งเป็นสี่กลุ่มนะครับ
ก็มีกลุ่มของนักเรียนเตรียมทหารทั้งหมดยี่สิบสองคน
นักเรียนเตรียมทหารรุ่นพี่แล้วก็ชั้นปีที่หนึ่งรุ่นเดียวกัน
กลุ่มที่สองนี่เป็นในส่วนของแพทย์นะครับ
แพทย์จากกองแพทย์โรงเรียนเตรียมทหารนะครับ
แพทย์จากทางโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า
แล้วก็แพทย์จากศูนย์อำนวยการแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
กลุ่มที่สามเป็นนายทหารปกครองอาจารย์ประจำชั้นเป็นครูพระ
กลุ่มที่สี่ก็เป็นผู้ช่วยนายทหารพลขับรถพยาบาลเวรประจำวัน
ในช่วงเวลาของการเกิดเหตุมาสอบถามข้อเท็จจริงนะครับ
ผลการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็แบ่งรายละเอียดเป็นหลายวันนะครับ
แต่ถ้าเอาเหตุการณ์หลักเลยเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน
ก็คือเมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี่คือวันเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์นะครับ
ทางคณะกรรมการบอกว่าได้สอบสวนแล้วพบว่าในวันดังกล่าวนะครับ
ที่นักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์เข้ามารับการรักษาอยู่ที่กองแพทย์ของโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ
ก็มีช่วงเวลาสายที่มีการเดินกลับไปที่ที่พักนะครับ
เพื่อจะไปเอาอุปกรณ์ส่วนตัวต่างนะครับ
มีช่วงประมาณสิบนาฬิกายี่สิบสามนาทีนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์เนี่ย
เดินจากกองแพทย์นะครับ แล้วช่วงจะเดินกลับมาเนี่ยนะครับ
นักเรียนทหารพักกระพงศ์มีการวิ่งมาช้าแล้วก็ไปสวนกับเพื่อนนักเรียนเตรียมทหาร
ซึ่งเพื่อนนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่งด้วยกันเนี่ยบอกว่า
นักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ได้เกิดอาการล้มลงไป
จนกระทั่งออกซิเจนในระดับปกติของเลือดเพิ่มมากยิ่งขึ้น
สามารถหมดสติและสูญเสียการรู้สึกได้ลักษณะมีอาการมือจีบ
ซึ่งเด็กนักเรียนเตรียมทหารจะเรียกว่าโรคมือจีบ
และในระยะหลังพบบ่อยในนักเรียนเตรียมทหาร
หลังจากนั้นก็มีนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่งที่เห็น
ก็เลยตามเจ้าหน้าที่จากกองแพทย์มาช่วย
แล้วก็มารักษาอีกครั้งหนึ่งช่วงเที่ยง
ซึ่งช่วงเที่ยงเนี่ยนะครับ พออาการหายดีเป็นปกติแล้วก็มีออกไปรับประทานอาหาร
ห้องอาหารของกองแพทย์ตามปกติ
มีการมาสอบถามอาการจนสิบห้านาฬิกาสิบสามนาที
น้องเมย์ก็ได้ใช้โทรศัพท์สาธารณะโทรไปคุยกับผู้ปกครอง
และจากภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าโทรศัพท์เสร็จแล้วก็ขณะเดินกลับที่พัก
มีอาการใช้มือขวากุมที่หน้าอกด้านซ้าย
ก่อนจะเดินกลับไปร่วมกับเพื่อนไปที่ห้องที่อยู่ร่วมกับเพื่อนที่ป่วย
กรณีนี้เนี่ยคณะกรรมการบอกว่ามีการสังเกตเห็นว่าช่วงบ่ายวันนั้น
นักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์มีลักษณะการเดินใช้มือขวากุมที่หน้าอกด้านซ้ายอยู่บ่อยครั้ง
แล้วก็ได้คุยกับเพื่อนสนิทสองคนมีการปรับทุกข์ว่าเครียด
เพื่อนบอกว่าน้องเมย์มีอาการเครียดสูง
จนกระทั่ง สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีก็มีนายทหารที่เป็นเจ้าหน้าที่กองแพทย์ที่มีความคุ้นเคย
เข้ามาหาที่ห้องพักฟื้นนำโทรศัพท์มือถือมาให้คุยบอกว่าบีดาโทรมาหาไหว้วานให้นำโทรศัพท์มาให้คุยหน่อย
มีอาการรุนแรงขึ้นเกร็งมากขึ้นหายใจแรงและถี่มากขึ้นต่อหน้าเพื่อนร่วมห้องสี่คน
นายทหารคนดังกล่าวเห็นเหตุการณ์ก็เลยตามแพทย์ให้มาช่วยรักษาแต่อาการก็ไม่ดีขึ้น
ก็เลยส่งไปที่โรงพยาบาลของโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าในเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาที

ระหว่างนั้นคณะกรรมการบอกว่า ทาง แพทย์เนี่ยได้โทรแจ้งผู้ปกครอง
ก็ทำต่อเนื่องไปสี่ชั่วโมงใช้เจ้าหน้าที่หมุนเวียนกันยี่สิบคน
ผู้ปกครองเดินทางมาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็พบว่าเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ก็ได้เสียชีวิตลง

ความจริงแล้วคณะกรรมการบอกว่าตรวจสอบหลายวันหลายช่วงเวลา
เดี๋ยวลองฟังเสียงในช่วงที่มีการแถลงข่าวกันนะครับ จากพยานและหลักฐานที่คณะกรรมการได้ในทั้งสองเหตุการณ์ โดยเฉพาะจากคำให้การของเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์และภาพวงจรปิด คณะกรรมการจึงสรุปได้ว่าการเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารพระกระพงศ์ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใด
สรุปในภาพรวมได้ว่าไม่พบร่องรอยการฟกช้ำภายนอก
ส่วนกรณีชายโครงด้านขวาซี่ที่สี่หักนั้น
นานถึงสี่ชั่วโมง
ประกอบกับได้พบว่าเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ
บางส่วนมีขนาดผิดปกติ ซึ่งไม่ค่อยตรวจพบบ่อยนัก
ในคนอายุประมาณ สิบแปด ปี
แพทย์ได้สรุปสาเหตุการเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารพระกระพงศ์ว่า
เกิดจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
เนี่ยค่ะการแถลงของคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
กรณีการเสียชีวิตของน้องเมย์คือแถลงละเอียดมาก
ที่คุณภาคภูมิเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือพูดถึงวันที่น้องเมย์เสียชีวิต
ก็คือลำดับช่วงเวลาเลยนะคะ
อกจากนั้นเขาก็ย้อนกลับไปในวันก่อนหน้าก่อนที่น้องเมย์จะเสียชีวิต
เพื่อที่จะอธิบายถึงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของรอยฟกช้ำ
เกี่ยวกับเรื่องของซี่โครงที่มีซี่โครงหัก
ดังนั้นมีการแถลงชี้แจงย้อนกลับไปถึงวันที่สิบตุลาคม
ก่อนที่น้องเมย์จะเสียชีวิตนะคะ
การแถลงนี้ชี้แจงแบบนี้ค่ะว่าน้องเมย์เนี่ยเรียนพละเสร็จ

น้องเมย์วิ่งลงไปวิ่งลงบันไดเพียงลำพังแล้วก็ลื่นค่ะ
เสียหลักจากชั้นสองตกมาที่ชานพักบันได
มีแปดขั้นนะคะสูงประมาณเมตรครึ่ง

มีครูพละสองคนอยู่ข้างล่างก็เดินมาดู
หลังจากนั้นน้องเมย์นอนตะแคงซ้ายมือกลุ่มหน้าอก

เมย์บอกว่าจุกที่บริเวณหน้าอกครับ
ก็นำส่งกองแพทย์พอตรวจสอบเนี่ยภายนอกมันไม่มีบาดแผลอะไร
ก็ส่งโรงพยาบาลโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า
เพื่อตรวจหาอาการบาดเจ็บอย่างละเอียดแต่ไม่มีแผล
พอเอ็กซาเรย์ก็ไม่มีอาการบาดเจ็บภายใน
ก็ส่งตัวมาพักฟื้นที่กองแพทย์
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นชัดเจนว่าน้องเมย์ตกบันไดเสียหลักคนเดียว
เพราะรีบกลับกองพันธุ์

น้องเมย์ออกจากโรงเรียนเตรียมทหารไปพักที่บ้าน
ผู้ปกครองก็นำตัวน้องเมย์ไปเช็คร่างกายซ้ำอีกทีนึง
ที่โรงพยาบาลเอกชนซึ่งก็ไม่มีอะไรผิดปกติ
หลังจากนั้นก็กลับเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร
ในช่วงเย็นของวันที่สิบห้าตุลาคม
และคืนนั้นแหละค่ะจากการสอบสวนก็รู้ว่า
นักเรียนบังคับบัญชาปรึกษาหารือกันแล้วเห็นว่า

ต้องปรับปรุงวินัยด้วยการทำรงวินัย
เนี่ยค่ะก็เลยปลุกนักเรียนมา
มาทำรงวินัยหลังเที่ยงคืนในห้องซาวน่า
ก็คือให้นักเรียนเตรียมทหารเข้าไปออกกำลัง
ในห้องซาวน่าห้องซาวน่ามันร้อนนะคะ
อบอ้าวแล้วก็ให้ออกกำลังกันอยู่ในนั้น
ช่วงนั้นเนี่ยน้องเมย์กับเพื่อนอีกสองคนบอกว่าป่วย
นักเรียนบังคับบัญชาก็เลยแยกตัวน้องเมย์
กับเพื่อนอีกสองคนออกมารวมสามคน
ก็สั่งให้ยึดพื้นยันแขนไว้กับพื้นนะคะ

คนอื่นอยู่ค่ะดึงออกมาสามคนที่บอกว่าป่วย

ให้น้องเมย์กับเพื่อนอีกสองคนมายึดพื้นแทน นะคะ ครับ
ส่วนประเด็นที่บอกว่าน้องเมย์ถูกซ่อม
ในวันที่ สิบหก ตุลาคมช่วงเช้าเนี่ยนะคะ

เป็นการเดินแถวไปกินข้าวค่ะ
นักเรียนผู้บังคับบัญชาก็คือรุ่นพี่เนี่ยนะคะ
เห็นว่านักเรียนเตรียมทหารกองร้อยเนี่ย

ก็เลยสั่งให้ไปวิ่งรอบโรงอาหารร้อยเมตร
ช่วงที่วิ่งเนี่ยมีการตัดท้ายแถวคือกลุ่มที่วิ่งช้าสองคน
คนที่วิ่งช้าน้องเมย์เป็นหนึ่งในสองคนนั้นค่ะ ครับ
ก็เลยถูกซ่อมอีกให้กระโดดตบประมาณสักยี่สิบเมตร
กระโดดกบขออภัยกระโดดกบยี่สิบเมตรครับ
หลังจากนั้นก็สั่งให้เลิกเข้าแถวแล้วก็ให้ขอบคุณ
แต่ว่าน้องเมย์แสดงอาการไม่พอใจ ไม่ขอบคุณ
นักเรียนบังคับบัญชาหรือรุ่นพี่ก็เลยนำตัวไปที่โต๊ะอาหาร
ให้พุ่งหลัง หนึ่งถึงสอง นาทีจนฟุบลงไป
แล้วก็หายใจเร็วถี่แล้วก็มีอาการมือจีบอีกค่ะ

ก็เลยไปตามนายทหารเวรมาดูอาการ
แล้วก็ตามรถพยาบาลรับตัวไปรักษา
เขาก็เลยชี้แจงว่าการพุ่งหลังเนี่ยค่ะ
เป็นท่าซ่อมที่เขาอนุญาตให้ทำได้
และระยะเวลาในการลงโทษก็ไม่เกินกำลังของนักเรียนเตรียมทหาร
รวมถึงการยึดพื้นเมื่อ สิบห้า ตุลาคมก็ไม่น่าจะเป็นสาเหตุ
ที่เกิดอาการต่อเนื่องจนทำให้เสียชีวิต
สิ่งต่างเหล่านี้ทางคณะกรรมการสอบสวนยืนยันว่า
มีเพื่อนมีคนอยู่ในเหตุการณ์มีภาพวงจรปิดที่เป็นหลักฐานชัดเจน
ว่าไม่มีใครสั่งลงโทษหรือทำร้ายที่รุนแรง
ที่จะเป็นสาเหตุทำให้น้องเมย์เสียชีวิตได้
การเกิดหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันในวันที่สิบเจ็ดตุลาคม

อืมอ้าว นักเรียนที่ไปซ่อมอะไรเขานี่เขาก็บอกว่าเขาก็ลงโทษอะไรหมดแล้วนะฮะ
จากการเป็นนักเรียนรุ่นพี่ที่เป็นนักเรียนบังคับบัญชาอะไรพวกนี้

ทางกองบัญชาการกองทัพไทยแถลงเนี่ยเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ
คือทางคณะกรรมการบอกว่าน้องเมย์เนี่ยมีอาการเป็นแบบนี้บ่อยมากในระยะหลัง
แล้วไม่ได้เป็นแค่คนเดียวก็มีหลายคนที่เป็น
เมื่อเกิดภาวะนี้ผู้ป่วยจะหายใจเร็วและลึกกว่าปกติ
ตามปกติแล้วระบบทางเดินหายใจคนเราจะหายใจได้มากกว่า ยี่สิบ ครั้งต่อนาที
เราจะรู้สึกว่ามีอากาศหายใจไม่เพียงพอ
และเมื่อเราหายใจเข้าแบบเข้าลึกแล้วก็เร็วเนี่ย
เราก็จะสูดเอาออกซิเจนเข้ามามากเกินไป
ซึ่งจะทำให้ระดับคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดลดลง
การเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนี้เองจะทำให้เกิดอาการขึ้น
และลักษณะอาการก็จะแตกต่างไปตามบุคคล
แต่อาการทั่วไปก็คือจะวิงเวียนจะเป็นลมจะคลื่นไส้จะแน่นหน้าอก
รวมไปถึงจะเกิดอาการชารอบปากแล้วมือเนี่ยก็จะชา
ที่เป็นลักษณะมือจีบซึ่งจะพบเห็นได้บ่อยนะครับ
เนี่ยค่ะแล้วก็ถ้าคนที่ป่วยเป็นอาการนี้เนี่ย
มีภาวะตื่นตระหนกตกใจอยู่หนูหรืออยู่ในภาวะแบบนั้น
ก็จะยิ่งควบคุมการหายใจได้ยากขึ้นนะคะ
รวมไปถึงถ้าอยู่ในที่สูงอยู่บนเครื่องบิน
หรือถูกกระตุ้นจากการทำงานหนักหรือตื่นตระหนกตกใจ
มีอาการบาดเจ็บทางร่างกายหรือถูกสารพิษ
ภาวะมันก็จะยิ่งรุนแรงอะค่ะมันอาจจะกลายเป็นเรื้อรังได้นะคะ
แล้วถ้าถูกอยู่ในสภาวะกดดันซ้ำเครียดซ้ำนอนไม่หลับซ้ำ

ถ้าเกิดเกิดอาการแบบนี้นะคะวิธีการที่จะปฏิบัติหรือว่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น
ก็ให้เริ่มจากการหายใจออกให้สุด

แต่ถ้าอาการมันเรื้อรังแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องฝึกการหายใจ
คือคนที่ป่วยเป็นอาการนี้เป็นโรคนี้เขาต้องฝึกการหายใจ
ดังนั้นภาวะแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นภาวะอันตรายถึงชีวิต
แต่ถ้าเกิดบ่อยควรไปพบแพทย์
แต่สรุปทั้งหมดทั้งมวลจากการชี้แจงจากทางกองทัพ
ทางครอบครัวของน้องเมย์เขาก็บอกว่ามันไม่ตรงไง
มันไม่ตรงกับข้อมูลของทางครอบครัวที่ได้รับก่อนหน้านี้

ดังนั้นพอผลไม่ตรงกันผู้สื่อข่าวก็ถาม
ถามประธานคณะกรรมการสอบเนี่ยค่ะพลอากาศเอกชวรัตน์
ท่านก็บอกว่าถ้าผลมันไม่ตรงถ้าทางครอบครัวไม่พอใจ
ก็จะต้องไปตรวจสอบในเชิงการแพทย์
แต่วันนี้ที่ไม่เชิญครอบครัวของน้องเมย์มา
เพราะทางกองทัพกับครอบครัวของน้องเมย์ไม่ใช่คู่ขัดแย้งกัน
ก็เลยไม่จำเป็นต้องเชิญมาเพื่อให้เผชิญหน้ากัน
ก็คือเป็นคำชี้แจงในแต่ละภาคส่วนแยกกันไป
แต่ในส่วนของคณะกรรมการของโรงเรียนเตรียมทหารบอกว่า
เรื่องนี้ถือว่าจบแล้วตรวจสอบเรียบร้อยชี้แจงเรียบร้อย
จบแล้วถ้าครอบครัวไม่เชื่อครอบครัวไม่ยอมรับ
ก็ห้ามกันไม่ได้บอกแบบนี้
ถือว่าตรงนี้แถลงจบแล้วตรวจสอบจบแล้ว
ไม่อยากให้มาเกิดลักษณะบรรยากาศว่า
มาถามมาซักมาถามตอบกันในการแถลงข่าววันนี้
ในส่วนของครอบครัวของน้องเมย์นะครับ
ซึ่งพี่สาวก็คือน้องเมี่ยงหรือว่านางสาวสุพิชยาตัญญาการเนี่ย
บอกว่าผลการแถลงที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่
แล้วก็ไม่เกินความคาดหมายของทางครอบครัว

ทางครอบครัวขอให้น้ำหนักไปที่ผลชนะสูตร
ตอนนี้กำลังรอผลการชนสูตรทางนิติวิทยาศาสตร์อยู่นะครับ

เดี๋ยวจะชี้แจงให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าทางครอบครัวจะเดินไปอย่างไร
แต่ขอให้น้ำหนักไปทางนั้นนะครับ
เพื่อจะนำไปสู่การตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์โดยโรงพยาบาลรามาธิบดี
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีความเห็นจากนางอังคณานีละไพจิตร
กรรมการสิทธิมนุษยชนนะคะ
ท่านก็บอกว่าคือเสนอแบบนี้ค่ะว่าอยากจะให้ทั้งทางครอบครัวของน้องเมย์
ทั้งทางกองทัพเนี่ยออกมาให้ข้อมูลให้มากขึ้นกว่านี้ได้ไหม
เพราะว่าหลังจากกองทัพออกมาแถลงมันมีหลายประเด็นที่สังคมอาจจะเกิดความคลางแคลงใจ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณอังคณาดูหน่อยนะคะ
แล้วก็ทางกรรมการสอบก็คือข้อมูลไม่ตรงกัน นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าทางครอบครัวเองก็คงจะขอน่าจะขอให้พนักงานสอบสวนเนี่ย ขอให้อัยการทำเรื่องไต่สวนการตาย ออกไปนะคะซึ่งคิดว่าในการถ้าหากมีการไต่สวนการตายเนี่ย ศอืมค่ะาลน่าที่จะสามารถที่จะมีคำพิพากษาได้
นะคะว่า สาเหตุการตายคืออะไรกันแน่
อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าในในระยะเบื้องต้นเนี่ยคือ ค่ะ

และสังคมก็รู้สึกคลางแคลงใจ

จะมีความไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยกองทัพเองเนี่ยก็คงต้องแสดงความความโปร่งใสนะคะ โดยการที่จะออกมาชี้แจงให้มากขึ้นด้วย เช่นเออทำไมถ้าหากมีความเครียดทำไมจึงไม่ไม่ มีมีประวัติการรักษามาก่อนไหม
เนี่ยค่ะก็คุณอังคณาก็พูดถึงข้อมูลที่ไม่ตรงกัน
ระหว่างทางกองทัพที่ออกมาชี้แจง
กับทางข้อมูลที่ครอบครัวของน้องเมย์มีอยู่แล้วก็เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้
ก็เลยอยากจะให้ทั้งสองฝ่ายออกมาให้ข้อมูลที่ละเอียดมากยิ่งขึ้น
เรื่องของความเครียดก็ต้องไปดูประวัติว่าเคยเข้ารับการรักษาไหม
ถ้าเกิดเป็นมันต้องเป็นมาสักระยะหนึ่ง
ต้องเป็นแบบลักษณะมีประวัติการรักษาด้วย
แล้วก็บอกว่าเรื่องของการทำรงวินัยรุ่นน้องเนี่ย
ก็ต้องพิจารณานะภาวะที่รุ่นน้องไม่พร้อม
ที่จะให้ทำรงวินัยหรือว่าให้ซ่อม
มันก็อาจจะเกิดปัญหาในลักษณะแบบน้องเมย์แบบนี้ค่ะ

ดังนั้นตอนนี้ทางกรรมการสิทธิมนุษยชนบอกว่า

จัดทำข้อเสนอแนะเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกวินัย
รวมไปถึงเรื่องของการดูแลนักเรียนเตรียมทหารต่อไปนะคะ
แล้วฟังจากที่กองทัพแถลงวันนี้เนี่ยบอกเป็นเยอะด้วย